ชัดข่าวเที่ยงช่วงนี้มาดูบรรยากาศการแถลงผลงานตลอด สอง ปีที่ผ่านมาของคณะรัฐมนตรีชุดนี้นะคะ
ซึ่งนำโดยนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งการแถลงภาพรวมยืนยันว่า
ภาพรวมของประเทศดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคมแล้วก็เรื่องของการเมืองค่ะ
และยังยืนยันด้วยนะคะว่าหลังจากนี้จะเดินหน้าทำงานตามโรดแมพอย่างแน่นอนนะคะ
ติดตามบรรยากาศพร้อมรายละเอียดค่ะจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาล ค่ะ รัฐมนตรี ยืนยัน รัฐบาลยังคงมุ่งมั่นแก้ปัญหาในทุกมิติครับ
และดีใจที่วันนี้ได้เห็นทุกคนยิ้มได้ครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีขึ้นแถลงนำเป็นคนแรกนะครับ
โดยกล่าวตอนหนึ่งว่าที่ผ่านมาการบริหารราชการแผ่นดิน
ให้ความสำคัญกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจน้อยมาก
และเกิดปัญหาการถือครองทรัพยากรที่กระจุกตัวอยู่แค่คนบางกลุ่ม
ซึ่งปัญหาทั้งหมดเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาความขัดแย้งตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา
โดยนายกรัฐมนตรียังยืนยันว่าตลอด สอง ปีที่ผ่านมานั้น
รัฐบาลได้สร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งให้กับประเทศ
โดยเฉพาะปัญหาความไม่สงบในประเทศที่มีสถานการณ์ผ่อนคลายมากขึ้นในทุกมิติ หลายอย่างดำเนินการได้ด้วยความรวดเร็วเกิดผลสำเร็จบางเรื่องติดขัดปัจจัยที่เช่นกฎหมายยังไม่
ทันสมัยต้องแก้ไข ไม่ทันต่อสถานการณ์ ประชาชนบางกลุ่มยังไม่เปิดใจรับการพัฒนาสิ่งใหม่ๆ ผมไม่โทษประชาชนนะ เพียงแต่ต้องเรียนรู้ว่าจะอยู่กันยังไง อาจจะยังไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลง การใช้อำนาจพิเศษเป็นไปเพียงเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อย รักษาสถาบัน เกิดการบูรณาการในทางสร้างสรรค์ ไม่ติดขัดในการทำงาน ทุกหน่วยงานจะมีกฎหมายเฉพาะ
มั่นคงที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศและอาเซียน
งานด้านความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับรัฐ
และงานด้านความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับกับประชาชนโดยตรงครับ
ซึ่งที่ผ่านมามาตรการรักษาความสงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ได้มีการวางกำลังรักษาความปลอดภัยกว่า หกหมื่น นาย
ส่งผลให้สถานการณ์ความไม่สงบลดลงได้ถึงร้อยละหกสิบ
สืบสวนจับกลุ่มการวางระเบิดในพื้นที่ภาคใต้
ในห่วงวัน ที่สิบเอ็ดสิบสองสิงหาที่ ผ่านมานั้น ที่ นงบอกว่าทีแรกมันฆ่าชีฟอะ
จับกลุ่มผู้ต้องหาได้จำนวนหนึ่งคน
และเพิ่มอีกเมื่อวานนี้ก็จับได้อีกคนหนึ่งเป็นสองคนนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะออกหมายจับได้จำนวนทั้งสิ้นประมาณหกคน
แม้ว่าในทางการสอบสวนจะพบว่าผู้กระทำความผิด
มาจากพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างไรก็ตาม
เหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีความเชื่อมโยง
และไม่ใช่การขยายพื้นที่ปฏิบัติการของกลุ่มผู้ก่อ
เหตุความรุนแรงขึ้นมาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนบน
ส่วนนโยบายทวงคืนผืนป่าจากกลุ่มนายทุน
ทำให้รัฐสามารถจัดสรรที่ดินให้กับราษฎรไปแล้ว เก้าหมื่นหกพัน ไร่
และให้ความคุ้มครองพื้นที่ป่าสมบูรณ์หนึ่งร้อยล้านไร่ครับ
รวมไปถึงการจัดการกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลในกลุ่มจักรยานยนต์รับจ้าง
สลากกินแบ่งรัฐบาล ยาเสพติด บ่อนการพนัน
ที่มีการจับกลุ่มไปแล้วกว่า หนึ่งแสนคดี
ซึ่งมีผู้ต้องหากว่า ห้าแสน คนครับ
หลังจากนี้นะครับรัฐบาลจะจัดทำรายการพิเศษ
เพื่อชี้แจงผลงานให้กับประชาชนได้รับทราบรวมทั้งสิ้น สิบสาม ตอนครับ
ซึ่งจะออกอากาศผ่านรายการคืนความสุข

ซึ่งจะเริ่มต้นในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาล